ว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นฝนตกหนักน้ำท่วม

โอ้โหน้ำป่าหลากเข้าท่วมเลย

เขาต้องอำนวยความสะดวกให้คนที่เข้ามาเข้าพักยังไงค่ะ

น้ำป่าหลากจากอำเภอแก่งคอยสระบุรีเนี่ย

ต้องใช้เส้นนี้ลงน้ำตก

เพราะว่าถนนเนี่ยโอ้ยโดนน้ำป่าหลาก
ผ่านจุดที่มันเป็นจุดอันตรายอย่างที่คุณผู้ชม
เห็นแล้วน้ำมันมาแรงมากนะคุณผู้ชม

จากน้ำป่าไหลหลากในอำเภอแก่งคอยเนี่ย
มีที่ไหนบ้างมีที่ตำบลชะอม

แล้วก็หมู่สิบเอ็ดบ้านเจ็ดคด

คลี่คลายลงแล้วนะคะ ส่วนที่อำเภอวังม่วงที่สระบุรีช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา นี่เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบดูนะคะ เพราะว่าเกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมวัดท่าข้ามปอเต็กตึงสระบุรีเนี่ย ฮะ
ดมเจ้าหน้าที่เอาเรือยนไปช่วยพระค่ะพระติดอยู่ในวัดแล้วก็
พยพพระอบพยพชาวบ้าน
ออกจากตรงจุดนี้มาได้เรียบร้อย
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บไม่มีใครสูญหายนะคะ
แต่ว่าแหมการอพยพช่วงค่ำที่ผ่านมาก็ทุลักทุเลเล็กน้อย
ยังมีคำเตือนให้ใครที่อยู่ริมคลองเนี่ยบ้านที่อยู่ใกล้กับทางน้ำ

ยังต้องเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากอยู่ต่อไปด้วยนะคะ